คุณผู้ชมคะคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
อันนี้เรื่องจริงนะลูกแม่เนี่ยเคยไปทำงานเมืองนอกเมืองนามา
พอกลับมานะจริงมีเงินเก็บเป็นล้านเลยปรากฏไปคบเพื่อนแล้วเพื่อนชวนติดยา
กลายเป็นว่าลูกมาขโมยทองที่แม่เก็บไว้แปดบาทเอาไปเผาอะค่ะ
แม่บอกว่าหูแม่ช้ำใจเหลือเกินค่ะเพราะว่าลูกบอกว่าจะเอาทองไปเผา
เอาเศษทองไปขาย นี่คุณแม่คุณแม่แอดอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ โอ้โห
ร้องไห้เลยบอกว่าเจ้าหน้าที่เอาเอ๋ลูกแม่น่ะลูกคนสุดท้องอะ
แม่รักมากนะแต่ช่วยเอาตัวไปทีเหอะไปบำบัดยาหน่อยแม่ไม่ไหวละ
ไม่งั้นน่ะลูกแม่เอาของไปขายหมดบ้านแน่เลยล่าสุดเอ๋ขโมยทองแม่ไปสามเส้น
เส้นหนึ่งสี่บาทเส้นหนึ่งสามบาทอีกเส้นหนึ่งบาทหนึ่ง
รวมละแปดบาท สองแสนห้าคุณ คุณป้าเก็บเงินมาทั้งชีวิตนะ
เพื่อซื้อสร้อยทองเป็นของสะสมนะ ใช่ค่ะแล้วแม่บอกว่าลูกแม่นะ
เมื่อก่อนเขาเป็นเด็กดีไปทำงานที่เกาหลีมาห้าปี
กลับมามีตังค์เก็บเป็นล้านเลยซื้อที่ดินซื้อรถไถขยันทำมาหากิน
สองปีที่แล้วไปคบกับคนพานพานพาไปหาผิด
เพื่อนชวนไปเสพยาบ้าติดยาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ตังค์แปดแสนที่เคยมีในบัญชีหายไปหมดเลยค่ะ
แล้วเมื่อวานนะแม่กลับมาจากตกปลาเจอลูกยืนตาขวางเลย
กำลังหาสร้อยที่แม่ซ่อนไว้ไงแม่ก็บอกลูกอย่าเอาไปเลย
อย่าเอาไปแม่จะเก็บไว้ใช้แล้วเอ๋ว่าไงรู้ไหม
ท้องแค่นี้จะเสียดายไปทำไมขายที่นาไปก็ไปซื้อใหม่ได้
แล้วบอกด้วยว่าไอ้ที่เผาทองไปจะเอาเศษทองไปขายก็ขอตังค์แม่
แล้วแม่ไม่ให้ไงแม่ร้องไห้ค่ะแม่บอกว่าอยากได้ทองคื
แต่สิ่งที่แม่อยากได้คืนมากกว่าทองคือลูกชายคนเดิมของแม่นะคะ
ลูกชายไม่มีสติแล้วนะ จะเอาทองไปเผาทำไม ใช่
ทีนี้แม่ก็เลยอยากให้ทางแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตเนี่ยนะคะ
ซึ่งท่านเป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุงเนี่ย
วีรพลช่วยพาลูกไปบำบัดหน่อยแม่บอกแม่จนปัญญาแล้วจริง
แล้วอยากให้รัฐบาลจะยังไงก็ตาม
ช่วยปราบเรื่องยาเสพติดให้มันหมดไปจากประเทศสักทีได้ไหมอะนะคะครับ